คุณผู้ชมคะปกติจะมีข่าวชายคลั่งนะคะอันนี้เป็นสาวคลั่งและสาวคลั่งคนนี้เป็นสาวลูกสี่ด้วยค่ะที่จังหวัดแพร่คือผู้หญิงคนนี้เสพยาอย่างหนักนะคะเสพยาต่อเนื่องจนมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท ไปรักษาแต่ไม่ยอมกินยาสุดท้ายคลุมคลั่งค่ะ

มาสี่เดือนแล้วเลยคลุ้มคลั่งอารวาสอย่างที่เห็นแล้วมีมีดด้วยไงคะเจ้าหน้าที่ผู้ชายหลายคนยังเอาแทบไม่อยู่ ปาขวดใส่เอามีดไล่ฟันโอ้โหสารพัด เจ้าหน้าที่เขาก็
ต้องมีอุปกรณ์นะคะ มีอุปกรณ์เสริมด้วยนะแถวๆนั้นแหละที่นงที่นอนอะไรที่ป้องกันตัวได้ก็เอามาใช้หมดอะ นี่แต่ไม้งามอะไรก็เตรียมไป โอ้โหสาวคลั่งคนนี้ตะโกนด่าอาละวาดแต่สุดท้ายก็ควบคุมตัวได้นะคะ เพื่อนบ้านบอกโล่งเลย คนในครอบครัวบอกโล่งใจช่วย
ตัวไปเถอะนี่เพื่อนของผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาเข้าไปหาที่บ้านช่วงบ่ายผู้หญิงคนนี้กลายเป็นคลุ้มคลั่งถือมีดเดินอยู่ในซอย
ชาวบ้านเขาก็กลัวเขาก็หวาดระแวงคนในครอบครัวของสาวคลั่งคนนี้ก็ไม่อยากอยู่ด้วยนะคะ
กลัวจะถูกทำร้ายแล้วดูมีดที่เขาถือสิคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
สุดท้ายเพื่อนบ้านคนในครอบครัวก็ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุมาควบคุมตัวสาวคลั่งคนนี้ไปค่ะ ครับ